สงกรานนี้มันร้อนร้อนจริงค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาก็เลยหนีร้อนไปล่องแพ้เปียก
เขื่อนแม่สวยสร้างรายได้ให้กับชุมชนจ้า

แอร์เปียกจริงไม่มีตรงไหนแห้งเลย

ถ้าอยากแห้งอยู่ข้างบนค่ะ

บริเวณใต้สะพานเขื่อนแม่สวยหมู่แปดบ้านตีนดอยตำบลแม่สวยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะ
ผู้ประกอบการร้านค้าผู้ให้บริการล่องแพรเปียกนี่โอ้โหมาให้บริการนักท่องเที่ยวกันเพียบเลย
ซึ่งในช่วงสงกรานต์ปีนี้แต่ละวันนะมีนักท่องเที่ยวมากถึงวันละหนึ่งแสนคน
ทำเล่น วันละเป็นแสนเลยเหรอ
องคิวเอาไว้ก่อนเท่านั้น อันนี้คือ plan ล่วงหน้านะไม่ใช่มาถึงแล้วขึ้นได้นะ โอ้

และบอกเลยว่าคิวเต็มไปถึงวันที่ สิบแปด เมษายนแล้วค่ะ

คุณค่ะใครอยากจะไปยังไงจองคิวกันก่อนล่วงหน้านะ
คุณบุญยังจันสวยนะคะบอกว่าการล่องแพร่เปียกที่เขื่อนแม่สวยเนี่ย
เริ่มมีให้บริการมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้ว
แต่ตอนนั้นผู้ประกอบการมีน้อยอยู่นะคะ
ก็ ประกอบ กับว่าเป็น ช่วงการ แพร่ระบาด ของโควิด ด้วย ที่มาแล้วไม่ได้ขึ้นแพเปียกไม่ ได้ล่องแพเปียกนะครับ
ก็เลยยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักสำหรับการล่องแพรเปียกที่นี่นะ
จนกระทั่งปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มีคนมาล่องแพ้เปียกที่เขื่อนแม่สวยมากขึ้น
ปีนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวมากกว่าปีที่ผ่านมา
วันละโอ้โหเกือบแสนอะ สร้างรายได้ให้กับเจ้าของแพนะ โอ้โห
วันละประมาณ สี่หมื่น บาทต่อราย
จัง คุณดูดิกรอบโกยเลยยังไม่
เขาบอกว่าเนี่ยขนาดผู้ประกอบการผู้ให้บริการเยอะขนาดนี้นะ
ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักท่องเที่ยว
ดูดิคนอยากมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมาก

คนเล่นน้ำเฉยก็มีไม่ได้ร่องแพร่ใช่ไหม

ล่องยาวจนถึงแม่น้ำปิงเข้าสู่วังยมน่านแล้วออกเจ้าพญามากรุงเทพ

ไป ลองตั้งแต่สรรเขื่อน
ลงเนี่ยอ๋อปิงวังยมน่าน
ลงลงเจ้าพญาแล้วไหลสู่ปากทะเล

คุณจะล่องลงไปไหนอีก

เขาใช้เวลาในการล่องประมาณหนึ่งชั่วโมง
แค่นั้น เออหนึ่งชั่วโมงครึ่งความยาวประมาณห้ากิโล
ล่องแพ้ห้ากิโลก็ไม่ได้ลงทะเลอ่าวไทยค่ะคุณคะ

ตายแล้วเขาบอกว่าเปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงนะคะ
ก็คือนี่แหละรอบสุดท้ายก็จะล่องประมาณห้าโมงครึ่ง
จนถึงปลายทางก็ประมาณทุ่มครึ่ง

ไหนก็จองได้แล้วเห็นบอกว่าคิวจองมันยาก
จองยากแล้วก็เขาจะเหมาแพร่ละแปดร้อยบาท
ได้หลายคนก็หารกันคนละไม่กี่บาท
งั้นผมขอแล้วกันผมจ่ายให้พันหนึ่งเลย

ทำไมคุณไม่ไปลงอ่าวไทยเลย
ทำไมคุณต้องขึ้นไปที่แม่สวย

ถึงการล่องของแม่น้ำ